เริ่มกันที่การแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมนะคะ
ทัพนักกีฬาไทยก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ตอนนี้ผงาดคว้าเจ้าเหรียญทองแล้วค่ะ
อาเซียนพาราเกมวันสุดท้ายนะคะไฮไลท์อยู่ในช่วงเช้าค่ะ
ที่การแข่งขันโกบอลชิงชัยสองเหรียญทอง

ซึ่งทีมชาติไทยเข้าชิงชนะเลิศทั้งสองประเภท
โดยในประเภททีมหญิงนะคะทีมชาติไทยชุดสีแดงค่ะ
มีพิชชาภาสะทองทายาดาแจ้งสว่าง
แล้วก็ออนปริยามงคลสิทธิชัยเป็นสามประสาน

เอาชนะทีมชาติลาวขาดลอย สิบต่อ
คว้าเหรียญทองไปครองเป็นสมัยที่สองติดต่อกันค่ะ
ส่วนในประเภททีมชายนะคะทีมชาติไทยชุดสีแดงค่ะ

ไกรสุวรรณนะคะบัญชาฝันอำอ้าย
แล้วก็ศิวรินพรพิรัตน์นะคะ

ขณะที่ตารางเหรียญรางวัลขณะนี้
ทีมชาติไทยคว้าเจ้าเหรียญทองแน่นอนแล้วค่ะ

จากกรีธาบ็อกเซียแล้วก็โกบอลค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทัพนักกีฬาไทยมีทั้งหมดเก้าสิบสองเหรียญทองค่ะ
นำหน้าอินโดนีเซียอันดับสองที่มีอยู่แปดสิบเอ็ดเหรียญทอง
แล้วก็เหลือการชิงชัยช่วงบ่ายอีกเพียงแค่สองเหรียญทอง
จากการแข่งขันวิวแชร์บาสเก็ตบอล
แล้วก็ฟุตบอลผู้พิการทางสมอง
ซึ่งไทยเข้าชิงทั้งสองประเภทด้วยค่ะ